เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวอีกหนึ่ง
เรื่องน่าสนใจเหมือนกันหน้าหนาวแบบนี้เจอดงเจอแดด
ใครก็อยากจะออกไปอาบแดดให้มันอบอุ่นร่างกายกันหน่อย
สัตว์ครับสัตว์ก็เหมือนกันจราเข้คุณผู้ชมครับ
ก็อยากจะออกไปอาบแดดเหมือนกันเพราะว่าเจอกับอากาศหนาวแบบนี้
จราเข้อาบแดด นี่แหละครับที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
เขาบอกว่ามันเริ่มมีอากาศเย็นแล้วเพราะมันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วไง
เจ้าจราเข้ตัวนี้อยู่ในน้ำมันหนาว น้ำก็เย็นใช่ไหม
แดดออกมันก็เลยตะเกียกตะกายทุ่มเททุ่มเทให้เธอทุกอย่าง
เอาอีกแล้วมาอีกแล้วเพลงอะวันนี้ ตะเกียกตะกายขึ้นมาบนบก
มาอาบแดดแบบนี้แล้วตอนนี้ก็สบายจิตสบายใจเดินลงน้ำไป ซะละ
เอาล่ะเขาบอกว่าคุณผู้ชมถ้าสนใจอยากไปดูอยู่นี่
ที่บริเวณหาดทรายเทียมหน้าโรงแรมบึงบรเพชรนะครับอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
จะขึ้นมาอาบแดดแบบนี้แหละถ้ามีโอกาส
และที่สำคัญช่วงนี้มีข่าวว่านักท่องเที่ยวนะครับ
โยนโครงไก่เนื้อไก่ให้มันกิน

คือก็โยนให้มันได้เพราะมันจะมีพื้นที่ของมันอยู่ที่ที่มากินเป็นประจำ

เห็นไหมงับเข้าไปเนี่ยคือบางที
มันเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติของมันไปแล้วถึงเวลาเช้าเที่ยงเย็นมันจะขึ้นมารอ
เมื่อไหร่จะมาสักทีโครงไก่รอนานแล้ว

อ้าปากตากแดด

คุณก็พูดอะไรผมก็ทำตามหมดเลยเนอะ